ท่านผู้ชมครับกรมอนามัยหรือว่าแพทย์ก็เตือนกันบ่อยนะฮะ
เรื่องของการกินทุเรียนนะครับอย่าไปกินกับพวกเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ใช่
เหล้าเบียร์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะหรือว่าน้ำอัดลมเนี่ยอันนี้ห้ามเลย
ร้อนกับร้อนแก๊สกับแก๊สมาเจอกันเนี่ยบางทีร่างกายคนไหนรับไม่ไหวเนี่ยตายนะ
จริงแค่บางทีกินแค่ทุเรียนอย่างเดียวไม่ได้ผสมกับอะไรแต่กินเยอะก็จะตายเลย
คือมันร้อนข้างในอะใช่คนความดันสูงเนี่ยไม่ให้กินเลยนะ
ถูกต้องครับแล้วนี่ฮะที่สารารอรถริมทางที่หน้าโรงเรียนบ้านอำเภอที่นาจอมเทียนนะฮะที่ชนบุรีเนี่ย
ปรากฏว่าผู้ชายคนหนึ่งนะครับชื่อว่าในหมีไม่รู้ชื่อนามสกุลจริง
อายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดระยองนะแต่เขามาเก็บของเก่าขายอยู่แถวนี้
เสียชีวิตอยู่ที่สาราฮะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าชั่วโมง
ก่อนที่จะมีคนมาพบศพนะครับแล้วใกล้ใกล้ศพมีขวดเหล้าเป็น เหล้าขาวสามสิบดีกรี
กับห่อโฟมใส่ทุเรียนที่ผู้ตายได้กิน นะก่อนจะตายนะครับ
หน่วยกู้ภัยก็มารับศพไปชนะสูตรนะครับ
ระแวกนั้นบอกว่าในหมีเนี่ยชอบดื่มเหล้านะคนแถวนี้รู้จักกันดี
แล้วก็เก็บของเก่าแล้วก็รับจ้างทำความสะอาดนะครับ
เงินค่าจ้างมาก็เอาไปซื้อเหล้ามาดื่ม
ใช้สาราที่พักริมทางตรงนี้เป็นที่หลับนอนพักอาศัยอยู่ตรงนี้ทุกวัน
เพื่อนที่เขาเก็บของเก่าด้วยกันเป็นเพื่อนกับผู้ตายบอกว่าทุกวัน
เขาจะออกเดินเก็บของเก่ากันนะฮะเพื่อเอาไปขาย
เมื่อวานนี้ระหว่างทางกลับเนี่ยนะในหมีไปแวะซื้อทุเรียน
แล้วซื้อเหล้าขาวด้วยมานั่งดื่ม แล้วก็กินทุเรียนในสารา
ซึ่งเขายังเตือนบอกว่ากินทุเรียนกับเหล้าเนี่ยเดี๋ยวตายนะ
แต่ผู้ตายเขาบอกว่าเขาคนพื้นที่เขาไม่กลัวอยู่แล้ว
คงจะเห็นว่าตัวเองเป็นคนระยองอาจจะคุ้นเคยกับทุเรียนเนี่ย
ไม่คิดว่าไม่เป็นไรแต่เพื่อนเขาก็แยกย้ายกลับบ้านก่อนไง
มารู้ข่าวอีกทีนึงอ้าวนอนตายอยู่ที่สาราแล้ว
เนี่ยค่ะแล้วทีนี้พอตรวจสอบเนี่ยนะคะมีแค่กระเป๋าไฟแชค
มันไม่ได้มีหลักฐานแสดงว่าเป็นใครอะไรยังไง
ก็ไม่มีการถูกทำร้ายนะคะจากการตรวจสอบไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ก็เบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะอย่างที่เพื่อนบอกนี่แหละก็กินทุเรียนผสมกับเหล้าขาวเข้าไป
โอ้โหทีนี้มันหนักถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะแล้วก็มันอาจจะทำให้เกิดอาการร้อนใน
ถ้ากินไปเยอะเยอะ อืมก็ต้องส่งไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ใช่ ครับ